ส่วนในช่วงนี้นะครับมาดูเรื่องราวข่าวสารกันหน่อย
ใช่คุณผู้ชมปกติแล้วเวลาเราเจองูเนี่ยวิ่งหนีก่อนใช่ไหม

วิ่งหนีบางคนวิ่งหยิบไม้ก่อนทำอะไรไม่ถูก
บางคนรีบโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยจับงูหน่อย
แต่ที่นี่จังหวัดชนบุรีไม่ใช่ค่ะ
เจองูตัวนี้วิ่งเลยวิ่งวิ่งเข้าไปดู

เนี่ย คุณดู เฮ้ย

เดี๋ยวนะงูงูตัวเดียวหัวเดียวก็ว่าแย่แล้ว

คุณเคยเห็นไหมตั้งแต่เกิดมาคุณเคยเห็นไหม

เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยเจองูสองหัว
จริงดิฉันว่าหลายคนก็รู้สึกเหมือนเรานี่แหละ
ชาวบ้านเขาไปพบงูตัวนี้คุณ
อยู่ภายในบ้านเลขที่หนึ่งสี่เจ็ดทับหนึ่งหมู่
เก้า ตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี

คุณแล้วมันตัวใหญ่ด้วยมันไม่ใช่แบบลูกงูนะ

คือเจ้าของบ้านชื่อว่าคุณกลินดาคุณศักดิ์
เล่าว่าไปพบงูสองหัว

งูหนึ่งตัวสองหัวเนี่ยเมื่อช่วงประมาณเย็นเย็น
ของวันที่สิบห้าตุลาคมที่ผ่านมาค่ะตอนนั้นน่ะลูกเขยเขาเข้าไปที่สวนหลังบ้าน
แล้วก็ไปเจอกับไอ้เจ้างูสองหัวตัวนี้กำลังเลื้อยอยู่ในสวนเลย
ตกอกตกใจมากนอกจากตกใจที่เจองูแล้ว
ยังตกใจที่ว่าเฮ้ยงูสองหัวมันมีด้วยเหรอ
ไปฟังเสียงเจ้าของบ้านกันหน่อยดีกว่าค่ะ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะมีงูสองหัวในพื้นที่ของเราด้วยเนาะ
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ว่าเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ที่ว่ามันไม่เคยเจอ
เคยเห็นแต่ในยูทูปหรือตามวีดีโอที่เขามีให้เราดู
แต่ไม่รู้ว่าจะเจอของจริงในวันนี้
เห็นไหมคุณคุณป้าก็บอกว่าไม่เคยเจอของจริงเหมือนกัน
เคยเจอแต่ในวีดีโอในยูทูปตามข่งตามข่าวแบบนี้ค่ะ
วันนี้มาเจอของจริงก็ตกใจเหมือนกัน

ชาวบ้านที่ทราบข่าวก็แปลกใจไม่แพ้กัน
ก็เลยเดินทางมาดูเพราะฮือฮากันใหญ่เลย
แล้วก็เชื่อว่างูสองหัวตัวนี้
น่าจะมาปรากฏขึ้นเพื่อจะมาให้โชคให้ลาบกับเจ้าของบ้านหรือเปล่า
แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะ
และทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องยอมรับว่า
ก็ออกไปเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้
ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณพี่ได้โชคได้ลาบจากงูหรือเปล่า
แต่ว่าเอาจริงเจองูต่อให้มันแปลกไม่แปลกเราก็ต้องหนีก่อนนะ
อย่ารีบเข้าไปดูแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เขามาช่วยแบบเก็บมันจับมันหน่อย

อยากดูก็อยากแหละเข้าใจ
แต่ให้เจ้าหน้าที่เขามาช่วยจับก่อนแล้วค่อยดูดีกว่า